พอคนขับรถเก๋งเดินไปหาคนขับรถกระบะไม่ยอมคุยด้วยแถมมีการแยกเขี้ยวใส่ด้วย
นะฮะ โฉมหน้าของคนที่อยู่ในกระบะแล้วไปนี่ครับ
หมา เดี๋ยวก่อน นี่ฮะ
คู่ด้วยครับ อุ้ยนี่ขาใหญ่เลยนะเนี่ย
เออ นี่คือคนขับนะ นี่นี่เราจงใจใช่ไหมนั่นน่ะ
คือนี่นั่งอยู่หน้าพวงมาลัยเหรอเราอะ อย่ามายุ่งกับผมเนี่ยขู่ด้วยนะขู่ด้วยนะ
นี่คือเจ้าหลังเจ้าหลังเนี่ยนอกจากไม่สะทกสถานแล้วเนี่ย
โอ้โหยังแยกเขี้ยวใส่ขู่คนขับรถเก่งด้วย
ตอนแรกคนขับรถเก่งคือโมโหมากจะมาถอยชนฉันทำไมก็เลยไปดูว่าใครเป็นคนขับ
แต่ไปเจอเจ้าหลังนั่งอยู่ที่พวงมาลัย
ไม่ได้นั่งหน้าจอยหน้าสลดใดทั้งสิ้น ขู่
เจ้าหลังเนี่ยเป็นหมาของนายประสิทธิ์ขันทองคำนะฮะ
เป็นชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าลุงประสิทธิ์ลุงประสิทธิ์
วันเกิดเหตุลุงประสิทธิ์ขับรถกระบะคันนี้ไปจอดที่บขศเขมราช
เพื่อไปซื้อข้าวสารราคาถูกที่เปิดขายอยู่แล้วเอาเจ้าหลังมาด้วย
พอลุงประสิทธิ์จอดรถลงไปซื้อข้าวสารเปิดกระจกทิ้งเอาไว้
ปล่อยให้เจ้าหลังนั่งอยู่ในรถตัวเดียวคงจะรอนานไปหน่อย
หงุดหงิดอยากกลับบ้าน เจ้าหลังก็เลยเล่นซนแล้วไปเข้าเกียร์ถอย
ไปโดนเกียร์ คุณถ้าคุณเป็นเจ้าของรถเก่งแล้วเดินมาเจอช็อตเนี้ย คุณ
ความรู้สึกคุณเป็นยังไงเหรอ ขำออกไหม พูดไม่ออก
คือจะโมโหก็จะโมโหจะตลกก็จะตลกก็เลยแบบจะยังไงดีพูดไม่ออก
ทีนี้เจ้าหลังไปโดนเกียร์เพราะลุงประสิทธิ์เนี่ยไม่ได้ดึงเบรกมือไง
ก็เลยใช้วิธีการเข้าเกียร์ค้างไว้นะฮะพอเจ้าหลังไปโดนกลายเป็นมันเป็นเกียร์ว่าง
ก็เลยรถเนี่ยก็เลยไหลถอยหลังไปชนกับรถเก๋ง
ประสิทธิ์พอได้ยินเสียงคนวิ่งมาบอกเนี่ยรถชนรถชนก็เลยไปขอโทษ
คนขับรถเก่งเพราะว่าไม่นึกว่าเจ้าหลังจะเล่นโซนไปโดนเกียร์แบบนี้
แล้วก็เอาควักเงินจ่ายให้คนขับรถเก่งไปสามพันห้า
แล้วก็เป็นค่าซ่อมก่อนที่จะพาเจ้าหลังกลับบ้านไป
คือชอบโมเมนต์นี้มากเลยอะ
เออแยกเขี้ยวแง่อย่ามายุ่งนะอย่างนี้เหรอ?
รู้ไหมล่ะว่าทำผิดแต่รู้ไหม

ทำหน้าคุมซอยแล้วก็แยกเขี้ยวอยู่ว่ายา

รถของลุงประสิทธิ์อย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้นะ
อยากเจอตัวเป็นเลยจะดังไหมเนี่ยเจ้าหลังเออ